มาดูเหตุการณ์ที่ทำร้ายจิตใจหญิงสาวประเภทเดียวกับเราหน่อย
เรื่องของงานแต่งงานที่เป็นคลิปออกมาว่ามีผู้หญิงยืนถือไมค์พูดอยู่บนเวที
อยู่ในงานแต่งงานของตัวเองเนี่ยคนเดียวคนเดียวนะย้ำว่าคนเดียว คือปกติเวลาผู้หญิงยืนถือไมค์
บนเวทีงานแต่งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการขอบคุณแขกเหลือที่มาร่วมงาน
แต่กลายเป็นต้องมาชี้แจงว่าทำไมเธอต้องมายืนบนเวทีคนเดียว

นี่ค่ะเป็นภาพคลิปนี้นะคะหลายคนได้ดูแล้วนะคะ
ซึ่งเนื้อหาที่เธอพูดทั้งหมดก็เป็นการขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน
ก็บอกว่าแม้ว่างานนี้มันจะดูเหมือนไม่เหมือนงานแต่งเนี่ยแต่ขอขอบคุณ
คิดซะว่าเป็นงานของครอบครัวพ่อแม่จัดให้น้องพ่อแม่จัดให้หนู

คือตามหาเจ้าบ่าวหาไม่เจอสามารถติดต่อได้ตอนกลางคืน
แต่ว่าสรุปตอนเช้าไม่มาทั้งตั้งแต่งานที่เป็นงานทางสงฆ์
ไม่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะจนถึงงานเลี้ยงก็ไม่มา
แต่สรุปสุดท้ายแล้วล่าสุดนะคะ
เจ้าบ่าวที่มีชื่อว่าพาคินอายุสิบแปดปี
ไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วก็เปิดเผยความในใจออกมา
ที่ไม่มาร่วมงานแต่งงานเพราะหนึ่งไม่มีเงินสินสอด
ตกลงค่าสินสอดกันไม่ได้และสองใจไม่พร้อมจะแต่งงาน

เขาบอกว่าเขาจริงแล้วไม่ได้รักคุณมะนาวนะ
ไม่ได้รักคุณมะนาวก็เลยไม่อยากแต่งงานด้วย
แต่ที่ยอมแต่งงานด้วยที่ยอมไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
ก็เพราะว่าคุณมะนาวไปพูดลักษณะเหมือนกับว่าเชิงบังคับ

ลักษณะคือข่มขู่ว่าจะต้องให้ใช้กำลังหรือเปล่า
เขาก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อเป็นแบบนี้
เขาก็เลยยอมไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย
แต่สุดท้ายที่เป็นฟางเส้นสุดท้าย

เรื่องของการถูกบิดบังคับด้วยเงินสินสอด
จากเดิมทีเดียวเนี่ยคือตกลงกันไว้ที่สองแสนกับทองสี่บาท
แต่เจ้าสาวบอกว่าเจ้าสาวจะเป็นคนจ่ายให้เอง
ปรากฏว่าฝั่งเจ้าสาวโทรไปบอกว่าเงินไม่พอ
ก็เลยตัดสินใจในหกหมื่นบาทไม่มี
และใจคนนะคะไม่รักแล้วก็ไม่อยากแต่งไม่อยากไปเนี่ยนะคะ
คำเปิดเผยของนายพาคินจุนเจิมว่าที่เจ้าบ่าวอายุ สิบแปด ปีที่หายตัวไป
มาร่วมงานแต่งงานของตัวเองกับนางสาวมะนาว
หรือว่านางสาวจุธาทิพย์นิ่มนวลจนทำให้เกิดคลิปวิวาล่ม
ให้ฝ่ายสาวต้องจัดงานเลี้ยงจนจบขึ้นเวทีกล่าวขอโทษแขกเรือด้วยตัวเอง
ล่าสุดนายพาคินเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
อธิบายถึงสาเหตุที่ล้มเลิกงานแต่งงานกระทันหัน
บอกว่าเขารู้จักแล้วก็คบหากับคุณมะนาว๑เดือนเท่านั้นเอง
รู้จักกันช่วงเดือนเมษาแต่ว่าอันนั้นเป็นเป็นการรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีการยืมเงินกันแต่ตั้งใจที่คบกันจริงประมาณ๑เดือน

เป็นแฟนกันจริง๑เดือนแต่รู้จักกันประมาณเดือนเมษายน
โดยฝ่ายหญิงหลังจากคบกันมาหนึ่งเดือนแล้ว
มาบอกตัวเองว่าตั้งคันจึงต้องจัดงานแต่งงานขึ้น
บอกว่ามีท้องต้องจัดงานแต่งงานนะ
เพื่อเป็นการบอกให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นสามีภรรยากัน
เรื่องต้นฝ่ายชายต่อรองขอทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเท่านั้น
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมอยากให้งานจัดงานแต่งงานไปเลย
คือเป็นหน้าเป็นตาให้กับฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยนะคะ
ทั้งสองครอบครัวก็เลยมาตกลงกันว่า
จะขอสินสอดเป็นเงินสองแสนบาท
กับทองอีกสี่บาทที่ตกลงกันเนี่ยนะคะ
ที่เจ้าบ่าวเล่าเพิ่มเติมบอกหารือกับฝ่ายหญิงเรื่องสินสอด
โดยบอกว่าทางบ้านของเขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะ
ตั้งสองแสนบาทแล้วก็ขอให้ว่าที่เจ้าสาวเนี่ย
จัดการค่าสินสอดเอง
ซึ่งตอนนั้นครอบครัวของฝ่ายหญิงบอกตกลงก็ได้
ขออย่างเดียวขอให้มีพิธีนี้เกิดขึ้น
และก่อนถึงงานแต่งงานสองวันฝ่ายหญิงติดต่อขอ
มาให้เขาจัดการเรื่องสินสอด
เพราะเธอจ่ายค่าจัดงานไปแล้วถึง เก้าแสนบาท
ฝ่ายชายพยายามหาเงินค่าสินสอด
แต่สรุปไม่ทันจริงเพราะว่าสองวันหาไม่ได้
กระชั้นชิดประกอบกับนายคินยอมรับว่าเขาเองก็ไม่พร้อม
เพราะก่อนหน้านี้เขามีแฟนอยู่แล้ว
เขาบอกว่าที่เขามาแต่งงานเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้ว

เรื่องค่าสินสอดอะ มะนาวผมก็คุยว่า ทางบ้าน
ตอนนี้ทางบ้านผมไม่ค่อยมีเงิน
มะนาวก็บอกตอบตกลงครับตอนนั้นผมก็ไม่ติดต่อเขาเลยครับ
จนใกล้ถึงงานแต่งอีกสองวันนะครับ
เขาทักไลน์มาบอกผมว่าเขาเขาเอาเงินใช้จ่ายไป
ใช้จ่ายค่าจัดงานไปหมดแล้วเก้าแสน

ทางผมหาค่าสินสอดไปแล้วระยะเวลาแค่สองวัน มัน มันหาไม่ได้
ใช่ครับเขาบอกเขาท้อง ผมก็ยื่นข้อข้อเสนอไปหามะนาว
ว่าไหว้ผีไหว้ผีได้ไหมแต่ทางตัวมะนาวตัวมะนาวเองไม่ยอมครับ
ผมคิดอะไรไม่ออกครับมัน
เหตุผลก็คือไม่มีไม่มีเงินไปที่ไปแต่งงาน
ใช่ครับแล้วอีกอย่างผม มัน
มันไวไปครับมันไม่พร้อมจริง
มาถึงตอนนี้มันคงกลับไม่ได้อะพี่
เหตุผลหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าเราก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ

ขณะที่ฝั่งของครอบครัวของนายคินไปพูดคุยกับคุณปู่
ก็คือนายฉลอมจุนเจืออยู่ที่จังหวัดราชบุรี
บอกกับผู้สื่อข่าวว่าฝ่ายครอบครัวของคินเอง
ก็มีการเตรียมข้าวของที่จะใช้ในพิธีงานแต่งงานเหมือนกัน
เป็นของที่จะเอาให้คืนกับแขกเนี่ยนะคะ
แต่เหตุผลที่ไม่ได้ไปเพราะว่าเจ้าสาวฝ่ายเจ้าสาวยืนกราน
ถ้าไม่มีเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าบ่าวก็ไม่ต้องมา
ญาติคนไหนก็ไม่ต้องมาเขาบอกแบบนี้นะคะ

นี้ได้ไหมไม่ไปเพราะหนึ่งเจ้าบ่าวไม่อยู่ เขาว่าไม่ได้เจ้าบ่าวเขาไม่ต้องมา เขาต้องการเจ้าบ่าวอย่างเดียว อืม เราก็เอายังไงดีอะพูดมาเลยผมบอกว่าเอาไงนะเวลานี้มันก็ใกล้แล้วนะบอกเงี้ยใกล้ชัดที่จะมาแล้ว คุยกันตรงๆแล้วบอกอะผมว่าไม่ต้องการคนอื่นมาว่าเอาเจ้าบ่าวมาก็แล้วกัน
เรื่องนี้มีข้อมูลออกมาทั้งสองฝ่ายแล้วก็ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะคะ

เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเนี่ยเพิ่มเติมออกมาเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของเจ้าบ่าวเนี่ยที่บอกว่ามีแฟนแล้วเนี่ย
คือตอนนี้เดินสายให้สัมภาษณ์สื่อหลายช่องด้วยกันนะ